คุณผู้ชมครับชาวบ้านตกอกตกใจเลย
เมื่อไปพบศพชายปริศนา
ในสภาพมีร่างกายแค่ครึ่งท่อน
เหมือนถูกฆาตกรรมแล้วก็ถูกหั่นศพแยกชิ้น

เพราะว่าศพครึ่งท่อนเป็นท่อนบนเนี่ยนะ
ไปลอยอืดแล้วก็อยู่ในคลองแสนแสบ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนครบานหัวหมาก
พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและทีมแพทย์ชนะสูตร
เข้าตรวจสอบพบศพชายลอยน้ำในคลองแสนแสบ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเป็นศพเพียงแค่ครึ่งท่อนคือท่อนบน

ผู้เสียชีวิตเป็นชายคาดว่าอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี
สภาพศพบริเวณเบ้าตาทั้งสองข้างบวมช้ำนะครับ
มีบาดแผลคล้ายถูกของมีคมแทงที่บริเวณหน้าอก
ลำตัวไหล่หลังและศีรษะ
และถูกทำร้ายอย่างรุนแรงก่อนเสียชีวิต
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันนะครับ
พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ

บอกว่าจากสภาพศพเชื่อว่าน่าจะถูกฆาตกรรมจากพื้นที่อื่น
ก่อนจะหั่นศพแยกชิ้นส่วนแล้วก็มาทิ้งคลองแสนแสบ

ผลตำรวจตรีธีรพงศ์ยังกล่าวด้วยนะครับ
ตอนนี้ได้สั่งการให้ตำรวจฝ่ายสืบสวนในพื้นที่นครบานสี่
ลงพื้นที่ปูพรมค้นหาชิ้นส่วนท่อนล่างของผู้ตาย
ตามคลองแสนแสบและคลองซอยนะครับ
ประตูระบายน้ำท่อระบายน้ำรวมถึงตามชุมชนริมน้ำ
พร้อมสั่งตรวจสอบการแจ้งความบุคคลศูนย์หาย

แล้วก็ค้นหาตามแคมป์คนงานก่อสร้างในรัศมี๓๐๐เมตร
เพื่อหาเบาะแสของคนตายว่าเป็นใครกันแน่อยู่
ตอนนี้ยังเป็นศพปริศนาอยู่นะครับ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาบอกว่าขออนุญาตเลยนะ
ขออนุญาตโพสต์ภาพหน้าถึงแม้ว่าจะอืดแล้ว
เพราะว่าตามตัวมันไม่มีหลักฐานจริง
เขาก็เลยอยากจะให้คนที่มีคนในครอบครัวเนี่ย
หายเข้าไปดูในเพจของกู้ภัยหน่อย

เบ้าตาบวมช้ำปูดออกมาแล้วก็ลิ้นจุกปาก
เหมือนถูกทำร้ายอย่างรุนแรงเขาบอกแบบนี้